อีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด

เมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องของป้าพรไปที่แกรับจ้างซักผ้าจากคนแถวบ้านนะคะ
ชุดละสามสิบห้าสิบบาทได้รายได้เป็นรายวัน
แต่ว่าแกโดนพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกันนะคะ
ไม่มีคนออกมาจ้างซักผ้าเลยแกเหลือเงินติดตัวเนี่ยห้าบาทถ้วน
คือต้องเอาห้าบาทนี้ไปซื้อน้ำประทังชีวิตต่อชีวิตออกไปค่ะ
วันไหนที่ได้แบบซักผ้าสักถังหนึ่งสามสิบบาท
เอาไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะครับ

คือต้มแล้วก็ใส่น้ำเทน้ำให้มันเยอะเยอะให้มันอืด

บ้างก็เนี่ยค่ะไปเก็บผักเก็บมารุมแถวบ้านเนี่ย
มาขายก็ได้สิบยี่สิบบาทบ้างทีนี้เมื่อวานเนี่ยเรานำเสนอข่าว
ป้าพรให้ปรากฏว่าตอนนี้มีคนบริจาคเงินให้ป้าพรเนี่ย
หลายล้านเลยนะคะโอ้โหรวมรวมแล้วสองล้านบาทอะค่ะ
คือตอนที่ป้าพรแกเดือดร้อนลำบากแล้วมีคนไปรู้เรื่องเนี่ย
สิ่งที่ป้าพรเขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ว่าขอให้คนมาบริจาคเงินช่วยเหลืออะไรนะตอนแรกเนี่ย

ขอให้คนมาช่วยเอาผ้ามาซัก
ช่วยเอาผ้ามาให้แกซักหน่อยแกอยากทำงานแกจะได้มีเงิน

เพราะว่าลูกค้ามันน้อยลงใช่ไหม

แต่ทีนี้พอคนทราบข่าวก็เลยบริจาคช่วยกันเยอะเลย
คือเมื่อวานเนี่ยพอเล่าข่าวป้าพรไปนะก็มีคุณผู้ชมส่งมาที่ไลน์หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ส่งมาในเฟซบุ๊กไลฟ์ขอเลขบัญชีป้าพรหน่อย
แล้วก็ส่งมาบอกเราด้วยว่าเนี่ยแบ่งทยอยโอนกันไปคนละเล็กคนละน้อย
คนละสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ป้าพรบอกขออนุญาตปิดบัญชีแล้วนะฮะ
ว่าป้าพรบอกสองล้านกว่าแล้วเนี่ย

วันนี้เนี่ยป้าพรมีสีหน้ายิ้มแย้มขึ้นเยอะเลยนี่

แขวนเสื้อเมื่อวานที่เราเล่าข่าวไปเนี่ยนะมีไม้แขวนเสื้อแขวนอยู่เกือบร้อยอันไม่มีเสื้อผ้าเลย

วันนี้มีเสื้อผ้าให้แขวนแล้วแปลว่ามีคนเอาผ้ามาให้แกซักแล้วนะ

คือป้าพรแกบอกว่ามีคนเอาเสื้อผ้ามาจ้างซักแล้วได้มาสองร้อยบาทแน่แถมเมื่อเช้านะมีคนใจดีขับรถเข้ามาจอดเรียก
เอาข้าวสารอาหารแห้งเอาปลากระป๋องเอาของใช้จำเป็นมาให้แกยื่นเงินให้แกอีกสามร้อยบาท
แกเลยบอกว่าวันนี้มีข้าวกินแล้วทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยงไม่ต้องต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน
อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของป้าพรเนี่ย
เริ่มจากที่มีคนเป็นแฟนเพจไทยรัฐออนไลน์นะคะเขาขอความช่วยเหลือเข้ามา
แล้วก็เลยมีคนใจดีเนี่ยทักป้าพรมาเยอะเลยว่าเออเห็นข่าวจากเพจไทยรัฐ
เห็นข่าวจากไทยรัฐนะแล้วก็นักข่าวเราก็บอกป้าพรด้วยว่าเนี่ย
ป้ามีคนโอนเงินให้ป้าเยอะเลยนะพาป้าพรไปที่ธนาคาร
ไปปรับบัญชีธนาคารที่ตู้อัตโนมัตินะคะครับไปดูยอดเงิน
ครั้งก่อนหน้าเนี่ยนะป้าพรมีเงินติดบัญชีอยู่เก้าสิบเจ็ดบาท
วันนี้พาป้าพรไปปรับสมุดบัญชีอัตโนมัติ ซึ่งตอนที่ไปเนี่ย
พรยังไม่รู้นะครับว่ามีคนบริจาคเท่าไหร่ ไม่รู้เลย
เราบอกแค่ว่าเนี่ยมีคนโอนเข้ามาบอกจะโอนช่วยป้าเยอะเลยนะ
ลองไปดูกันหน่อย แล้วเนี่ยป้าแกก็เอาสมุดบัญชีมานะ
ครับแกก็ใส่ตามมาตรการนะเนี่ยเห็นไหมมีการใส่หน้ากงหน้ากาก
ก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่นะ บัญชีเข้าไปเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
เก้าสิบเจ็ดบาทที่ป้าจำได้ อัพบุ๊กออกมาคุณผู้ชม
สองล้านสี่แสนกว่าบาท คุณผู้ชมดูภาพช่วงนี้หน่อย โอ้โห ดีใจมากๆค่ะ ขอบใจนะหนูนะขอให้สุขภาพ
ป้าแกโอ้โหยกมือขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนขอบคุณคนไทยใจดี

บอกว่าไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตนี้จะมีบุญมีวาสนาโชคดีมีคนช่วยเหลือขนาดนี้
ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหนื่อยไหมก็เหนื่อยก็มีท้อแท้
แต่ป้าแกไม่ยอมแพ้ป้าแกสู้มาตลอดมีก็กินไม่มีก็อดทน
ก็พยายามหาอะไรเลี้ยงชีพไปพยายามไม่เดือดร้อนคนอื่นนะแม้ว่าแกจะอยู่ตัวคนเดียว
อันนี้ยอดบัญชีนะเนี่ยให้เห็นกันชัดเลยนะสองล้านกว่าบาท
แกบอกว่าก่อนนอนแกก็พยายามสวดมนต์ขอพรพระนะคะให้ชีวิตดีมีโชคดีกับเขาบ้าง
บอกมีคืนนึงนะมีพระมากระซิบให้ตื่นมาสวดมนต์กลางดึก
แกก็ตื่นมาสวดก็ไม่คิดว่าอันนี้ส่งผลบุญครั้งนั้นจะทำให้แกมีวันนี้
ซึ่งอย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะป้าพรแกบอกว่าพอแล้วนะ
ขอปิดรับบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาให้แกแล้วเงินที่มีอยู่ในบัญชีตอนนี้เนี่ย
มันก็มากเพียงพอแล้วถามว่าป้าจะเอาเงินไปทำอะไรอืม
แกบอกว่าป้าจะเอาไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่แทนเครื่องเก่าที่พัง
จะได้เอามาซักผ้าต่อต่อยอดอาชีพป้า ครับ ก็จะเก็บไว้ใช้ที่แรกว่าจะเอามาซื้อเครื่องซักผ้าสักอันหนึ่งค่ะ จะไปเบิกมาซื้อเครื่องซักผ้าสักเครื่องซักผ้าอันหนึ่งมันพังไปแล้วค่ะ แค่นั้นแหละค่ะเอาไว้ทำ กินต่อไปตกใจดีใจมากๆเลยโอ้โหไม่รู้จะพูดไงภูมิใจมากเลยค่ะ ยายไม่เคยมีอย่างนี้เลยค่ะคนไทยเราใจดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ฉันก็ขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
ไหว้พระทุกวันก่อนจะนอนเนี่ยไหว้พระ

บางทีพระกลางคืนเรียกตีหนึ่งตีสองนะ
ได้ยินเสียงพระสวดมนต์สวดมนต์อย่างนี้
ก็ขอให้ป้าก็ทำมาหากินต่อไป
แล้วก็ดูแลเงินที่คนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือป้าให้ดีที่สุดตรงนี้ด้วย
ป้าจะได้ไม่ลำบากอีก ยังมีอีกหลายคนที่ลำบากแหละครับ ถูกต้อง
ยังไงก็สู้กันต่อไปแล้วกันนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม